เหตุสลดของสองผัวเมีย
สามีไปเห็นรูปของภรรยาตัวเองบน เฟซบุ๊ก กับผู้ชายคนหนึ่ง ครับ
แล้วก็เลยโทรหาเมียว่าอยู่ที่ไหน
พอรู้พิกัดขับรถไปเลยค่ะ
ไปถึงเอามีดจ้วงแทงเมียตัวเองเจ็ดแผลจนตายข้างรถ
ไม่น่าเชื่อจริงนะคะกลายเป็นเหตุสลด
ตำรวจสภเขาดินไปตรวจสอบ
หลังจากมีคนแจ้งว่ามีคนเนี่ยถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในพื้นที่นะคะตำบลเตาปูนอำเภอโพธารามราชบุรีค่ะ
ตรงจุดเกิดเหตุเป็นถนนภายในหมู่บ้าน พบศพคนตายคือนางยานีเหมียนวงอายุ สามสิบแปด ปี
ถูกแทงตามร่างกายเจ็ดแผลไหล่ซ้ายหนึ่งหน้าอกสองแผลหน้าท้องสองแผลหลังอีกสองแผลพรุนไปหมดค่ะ
แล้วยังเจอมีดปลายแหลมหนึ่งเล่มตกอยู่ ผู้ก่อเหตุเนี่ยรู้ต่อมาคือนายธนพลเหมียนวง
เขาเป็นสามีของคนตาย โหคุณผู้ชมดูมีดดิคะเขาจ้วงแทงไม่ยั้งเลย
ในเบ้นนะคะเป็นสามีของคนตายอายุสามสิบเก้าปีหลังก่อเหตุแทงภรรยาตัวเองเขาขับรถหกล้อตู้ทึบหลบหนีไป
เจ้าตัวเนี่ยมามอบตัวและสารภาพบอกว่า

พอเห็นปุ๊บผมโทรหาเมียทันทีว่าอยู่ที่ไหน
พอรู้ว่าเมียอยู่ตรงนั้นปุ๊บผมขับรถไปทันที
แม้กระทั่งก่อนระหว่างจะไปถึงจุดที่เมียอยู่ผมคุยโทรศัพท์กับเมียแทบไม่ได้วาง
แล้วทะเลาะกันตลอดทางสายโทรศัพท์
โมโหมากไปถึงเจอเมียเอามีดที่ติดตัวมาแทงเมียตัวเองไปหลายครั้งจนเมียตาย
ตอนผมขับรถหลบหนีระหว่างทางคิดได้ผมเลยตัดสินใจแวะป้อมตำรวจแล้วไปมอบตัว
ลูกค่ะของคนตายพอรู้ข่าวว่าแม่โดนแทงร้องไห้แทบขาดใจทั้งที่จริงๆแล้วเพิ่งจะผ่านพ้นวันแม่มาวันเดียวเท่านั้น
ลูกชายก้มลงกราบเท้าคนเป็นแม่บอกแบบนี้บอกว่าตัวลูกเนี่ยพักอยู่คนละที่กับแม่นะ
ผมบอกแม่ผมว่าแม่วันนี้วันแม่ผมติดธุระนะแต่เดี๋ยวผมจะไปหาแม่นะวันรุ่งขึ้น
เพราะผมจะเอาของไปไหว้แม่ด้วย ก็คุยกันค่ะ กลายเป็นว่าพอตอนเย็นจะเอาของมาไหว้แม่
กลับมาเจอข่าวร้ายว่าแม่ถูกแทงจนตาย
ไม่คิดว่าผมจะต้องมากราบขอขมาแพทย์ขอ
ทำการบ้านแม่ผมก็ส่งไปให้แม่แม่กดใจมา

พ่อไปเห็นรูปอะไรก็ไม่รู้ครับคิดว่าเป็นแม่แล้วคิดว่าแม่มีชู้
อืมแต่นั่นคือพ่อเข้าใจผิดใช่ไหม
นี่คือลูกนะคะร้องไห้แทบขาดใจล่ะ
ก็คือนางเอนางเอนามสมมุติค่ะ

ก่อนหน้านี้ลูกทำงานอยู่โรงงานในอำเภอบ้านโป่งนะ
ถูกสามีตามหึงหวงไม่เว้นแต่ละวัน

ลูกสาวต้องมาขายน้ำผลไม้อยู่ที่ร้านของเพื่อน
แต่กลายเป็นมาถูกสามีมาแทงตายอยู่แบบนี้
แม่บอกแม่ไม่เชื่อแน่นอน
ที่ตัวคนก่อเหตุสามีของลูกบอกว่าลูกนอกใจไปมีคนอื่น
ยืนยันไม่มีวันให้อภัยและจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
อารมณ์หวัดระแวงไปเองเหรอคิดว่าเมียไปปันใจไปมีคนอื่น
งั้นเหรอ อืม อืม แต่สภาพเมียน่ะ มันไม่ใช่ คือ เออ ไม่เคยมีอะไรเลย ไม่เคยมีกอบแกกอะไร ถ้ามีโอกาสจะบอกกับลูกเขย ว่าอะไรบ้างครับ ถามว่าไปฆ่ามันทำไม มันทำกินอย่างเงี้ยแหละ มันทำกิน มันไม่เคยมีอะไรเลย แม่ก็เคยบอกแล้วว่า ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องไปห่วงมัน มันทำอะไรมันก็เชื่อมึงทุกอย่างให้ออกงานก็ออกเอา ครับ

เขาเล่าแบบนี้จุดเกิดเหตุเนี่ยที่ทางด้านของผู้ตายตายอยู่ตรงนั้นเนี่ยห่าง
จากบ้านของป้าแกประมาณสักสิบเมตรเอง

ของตัวสามีของผู้หญิงที่ตายเนี่ย

ก็คงเพราะว่าเขาเบรกเพราะเขาเจอเมียเขานั่นแหละ

แต่ตอนที่เขาแทงกันน่ะตอนนั้นเนี่ย

เพราะอะไรรถของคนก่อเหตุบังอยู่

คุณผู้ชมคะแต่คุณป้าด้านซ้ายในคนที่เห็นเหตุการณ์

แต่พอรถของคนก่อเหตุ

เห็นมีดรู้เลยว่าเกิดการแทงกันค่ะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำสามีของคนตายค่ะ

เพิ่มเติมส่วนศพของคนตายค่ะ